ไปเติมความสุขกันต่อเลยดีกว่านะคะสำหรับเรื่องราวของการไปตลอดเที่ยวตลอดกินกัน
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดแห่งหนึ่งนะคะ
ที่จังหวัดชายนาฏเขาร่ำลือกันว่าที่นี่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาก
พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ไปกันที่วัดไกลกังวล เขาสารพัดดีศรีเจริญธรรมนะคะ
ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเชี่ยนอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาธ ครับ
เป็นวัดโบราณสมัยลบบุรีค่ะมีประวัติความเป็นมายาวนานนะคะ
จุดเด่นที่เป็นไฮไลท์ของวัดแห่งนี้ค่ะเข้าไปภายในเราจะเห็นนั่นก็คือ
สถูปที่ประดิษฐานพระบรมศารีริกธาตุตั้งอยู่บนยอดเขาด้านหลังพระอุโบสถนะคะ
ลักษณะเนี่ยจะคล้ายกับภูเขาและถ้ำส่วนยอดเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย
มองไปเราก็จะเห็นยอดสีขาวนี่นะคะ
ถ้ำจำลองนี้นะคะก็คือถ้ำแก้วจำลอง
ปฏิสถานรอยพระพุทธบาทองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้
ถ้ำแห่งนี้ค่ะถูกเนรมิตขึ้นมาสวยงามมีความระยิบระยับ
หลายคนต่างชมและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสวยงามเหมือนเพชรค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมมันดูสีขาวแล้วมันมีเพชรมีความแวววาว
อันนี้เรามองแบบมุมภายในใกล้ๆเนี่ยนะคะ ว่ากันว่าเป็นสถานที่ที่มีประติมากรรมที่สวยงาม
ภายในถ้ำนั้นประดิษฐานพระพุทธรูปมีพระพิรุณพระพุทธรูปปางขอฝน
ที่ชาวบ้านเขาเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มาก โดยเฉพาะนี่แหละค่ะรอยพระพุทธบาทมีทั้งหมดสี่รอย
รอยแรกเป็นรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้ากุกะสันขออภัยพระพุทธเจ้ากะกุสัน
ทกูชะ รอยที่สองนะคะ รอยพระบาทของพระพุทธเจ้าโกนาคมนะ
รอยที่สามรอยพระบาทของพระพุทธเจ้ากัสปะ
และรอยที่สี่พระบาทของพระพุทธเจ้าโคตมะหรือว่าพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนั่นแหละเนี่ย
เขาว่ากันว่านะมันมีความศักดิ์สิทธิ์มากใครได้มีโอกาสไปสักการบูชาพระบรมศาลีริกธาตุ
หรือว่ารอยพระพุทธบาทจะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตมากเลย
ใครมีโอกาสแวะไปชัยนาฏอย่าลืมไปสักการะรอยพระพุทธบาทที่วัดไกลกังวลได้เลยนะคะ
ชัยนาธนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่น่า ไปเที่ยวนะครับของกินของอร่อยเขาก็เยอะ ค่ะ
ปลาแม่น้ำนี่อย่างนี้เลยชัยนาธเลย สดเลยใช่ไหมคุณ?
สุดยอดส้มโอนี่ก็อร่อยขาวแตงกวาพูดถึงแล้วก็อยากกินจริงเลย